คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เรามีความคืบหน้าให้เหตุการณ์ที่ชลบุรีนะคะที่เมื่อวานให้ได้ดูคลิปภาพไปแล้วคุณผู้ชมส่งข้อความมาร่วมแสดงความคิดเห็นเยอะมากตามคลิปภาพภาพนี้ค่ะ คลิป ครับ
เนี้ยได้มีการโพสต์เอาไว้แล้วก็มีข้อความในลักษณะที่ว่าผู้ชายแต่งกายคล้ายตำรวจครึ่งท่อนเตะเข้าที่หน้าสาวประเภทสอง เมื่อวานนี้เราก็หาข้อมูลมาให้แล้วว่าตำรวจจริงๆ นี่คือตำรวจจริงๆรู้ชื่อแล้วตอนนี้โดนเด้งนะคะ ต้องโดนย้ายนะคะแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งคดีอาญาและโทษทางวิอืม ครับนัยด้วย
เกิดขึ้นสิบพฤศจิกายนประมาณสักทุ่มนิดๆนะคะนายพายุวัฒน์หรือมอสอายุสิบเจ็ดคือผู้เสียหาย คุณแม่ ก็นำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดก็คือภาพนี้แหละ
นำหลักฐานที่เป็นใบรับรองแพทย์ว่าน้องเขาถูกเตะจนได้รับบาดเจ็บไปแจ้งความ
ทีนี้ค่ะโลกโซเชียลก็แชร์ภาพกันเยอะมากคนวิจารณ์กันเยอะจริง
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีสั่งให้ตรวจสอบแล้วก็ย้ำออกมาว่าใช่แล้วแหละตำรวจจริงๆไม่ใช่แค่ผู้ชายแต่งกายคล้ายตำรวจชุดครึ่งท่อนหรอก
ตำรวจนั่นแหละ ดาบตำรวจสสิพงษ์เดชนุวัฒนชัยนี่นะคะตำรวจในคลิป ก็ให้ย้ายค่ะไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีโดยให้ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเดิมคนนี้นะคะ แล้วก็ยึดอาวุธปืนประจำตัวของดาบตำรวจสสิพงษ์เพื่อป้องกันไม่ให้นำไปใช้ก่อเหตุอื่นๆสั่งให้ผู้กำกับสภ.แสนสุขให้ความคุ้มครองผู้เสียหายด้วยเนื่อง

เจ้าของร้านมินิมาร์ทตรงนั้นที่น้องเขารู้จักและสนิทสนมด้วยเนี่ย แล้วก็ตัวน้องที่บาดเจ็บบอกว่า จะมาหึงหวงน้องเขาหรือเปล่าเห็นว่าน้องเนี่ยเขามาสนิทสนมไปเที่ยวด้วยกันบ่อยในช่วงหลังๆแต่ความจริงแล้วเขาเป็นสาวประเภทสอง
ใช่ค่ะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามไปทำร้ายกันแบบนี้ไม่ได้โดยเฉพาะถ้าอ้างความเกลียดชังในเรื่องของเพศเนี่ยมันยิ่งโอ้โหแย่มากค่ะครับ